เหตุการณ์นี้มันก็อุกอาจค่ะคุณ ผู้ชมเกิดขึ้นที่ผับหรูกลางเมือง พัทยาเลยครับ โอ้โหครับ
ด้านหลังของเราเนี่ยประกบยิงสาวขับเบนซ์
แล้วในรถเบนท์ผู้หญิงสองคนคนหนึ่งเป็นคนไทยใช่ไหม

อีกคนนึงค่ะอีกคนนึงเป็นชาวเกาหลี
ชาวจีนชาวจีนเป็นสาวชาวจีน
ทีนี้คุณผู้ชม ใช่ คุณผู้ชมต้องฟังเรื่องนี้ให้ดีๆนะมัน แปลก
ใช่ค่ะเหตุการณ์ที่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนประมาณตีสองที่ผ่านมานะคะ
จุดนี้คุณผู้ชมพาไปดูกันหน่อยค่ะที่สพเมืองพัทยา
พอเขาได้รับแจ้งเหตุปั๊บว่ามันมีเหตุเกิดขึ้นตรงนี้
อ้าวเหตุยิงกันบนถนนพัทยาเหนือสายสามค่ะ
อยู่หน้าผับที่ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงเนี่ยนะ
เห็นรถเบนส์คันที่จอดเปิดไฟฉุกเฉินอยู่ไหมคะ
นี่เป็นรถเบนซ์ทะเบียนตปตมมห้า
จอดอยู่กลางถนนแล้วเดี๋ยวดูสภาพรถเบนท์นะ
มีรอยรอยโดนยิงที่กระจกประตูข้างคนขับมันแตกทั้งบาน
นี่ค่ะแล้วกระจกประตูหลังก็เป็นรู
เจอเป็นปลอกกระสุนเก้ามมตกอยู่หกปลอกด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจหาวิถีกระสุน
แล้วก็เก็บปลอกกระสุนทั้งหมดหกปลอกเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้ พลเมืองดี ผู้บาดพลเมืองดีเนี่ยเขาก็นำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้ละสอง
คนที่ได้รับบาดเจ็บคือใครบ้างก็คือนางสาวทิพวรรณโวลาอายุยี่สิบหกปี
โดนยิงที่แก้มซ้ายกระสุนฝังในโพรงจมูกเลยนะคะ
อันนี้คนไทยนะ ใช่ นี่อาการสาหัสนะฮะ
ส่วนอีกคนนึงที่บอกว่าเป็นชาวจีนนางสาวหลี่ซินหญิงอายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ
ซึ่งถูกยิงที่มือซ้าย ครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมหัวหน้ากาดสถานบันเทิงเนี่ยบอกแบบนี้
บอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นคนไทยนะผู้ชายอายุประมาณสามสิบปี
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปมีปัญหากับกลุ่มนักท่องเที่ยว
แล้วผู้ก่อเหตุเดินมาบอกกาดว่า

และกลุ่มนักท่องเที่ยวนั้นเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวเกาหลี

คือมีเรื่องกับนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีครับแค้นใจกันอยู่
แต่สุดท้ายฉะไหนไปยิงนักท่องเที่ยวสาวชาวจีน
นี่ไงมันจะเอ๊ะมันจะผิดตัวผิดฝาอะไรยังไงหรือเปล่า

พอกาดรู้ว่าฝั่งนั้นมาบอกกับกาดแบบนี้กาดก็ไปห้าม

พอตีสองปั๊บผับปิดผู้ก่อเหตุก็เดินขึ้น
เพราะว่าเบ้นเนี่ยเพิ่งขับออกไปแล้วหลังจากนั้นน่ะโอ้โหปั้งปั้งปั้งปั้ง
เสียงปืนดังหกเจ็ดนัดนะคะคนที่อยู่ในรถเบนส์ก็ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องตามความคืบหน้าหน่อยเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงตีสองใช่ไหม
เมื่อเช้าอะค่ะนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่จุดที่ยิงกัน
อยู่ตรงปากซอยเฉลิมพระเกียรติสี่ทับหนึ่งอยู่ห่างจากผับมาได้สักห้าสิบเมตร
นู่นนี่นี่นี่นี่ตรงขอบฟุตปาด ตรงเส้นถนนยังมีรอยคราบเลือดอยู่เลย
และผู้กำกับที่สพเมืองพัทยาเนี่ยนะสั่งชุดสืบให้ลงพื้นที่ไปหาเบาะแส
ของคนร้ายหน่อยไล่กล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี
แล้วรู้ตัวแล้วค่ะว่าคนร้ายคนนี้ชื่อว่าในเบนส์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
คือเขาไปมีเรื่องไปมีปากเสียงกันกับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวเกาหลี
ผู้ต้องสงสัยก็ไปยืนดักรออยู่หน้าผับรอรอจนผับปิด
ใช่ค่ะคือตอนที่มีเรื่องกันอยู่ในผับนะคุณนะ
คือกาดของทางร้านก็ทราบเรื่องนะเพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ย
เขาไปคุยกับกาดของร้านเหมือนกันบอกพี่ผมมีเรื่องกับชาวเกาหลีนั้นค่ะ
ในร้านก็พยายามห้ามปรามบอกว่าใจเย็นนะครับใจเย็น
เป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันเป็นนักเที่ยวเหมือนกันใจเย็น
แต่ทีนี้ผู้ชายคนนี้เขาใจไม่เย็นพอเขาออกมาดักรอข้างนอก
ออกมาดักรอข้าง นอกนะตอนแรกกาดคิดว่าโอ้โหทั้งหมดในร้านเนี่ยเออ
มันจบไปแล้วไม่ ทะเลาะกันแล้วก็ไม่คิดว่าจะไปมีเหตุยิงกันข้างนอก ค่ะ
ยืนยันนะคุณว่านักท่องเที่ยวชาวไทยผู้ชายคนก่อเหตุเนี่ย
ไม่ได้เอาปืนเข้าไปในร้านเพราะกาดที่นี่ตรวจอาวุธปืนนักท่องเที่ยวทุกคนค่ะ
จริงเขามีให้สัมภาษณ์เลยนะพูดออกมาจากปากของกาดเลยนะฮะ
แต่ทีนี้คุณไอ้ประเด็นนี้คือฝั่งคนก่อเหตุเขารอไง
รอจะเอาเรื่องกับคู่กรณีแหละ แต่ปรากฏว่าคู่กรณีเนี่ยเดินไปขึ้นรถยาริส ครับ
ตัวไอ้คนก่อเหตุอะเขาก็เข้าใจผิดสิก็คิดว่าอ้าวกลุ่มเนี้ยคู่กรณีน่ะ
ชาวเกาหลีไปขึ้นรถเบนซ์ ทีนี้ก็เลยขับตามเบนซ์ไปประกบยิงไง ครับ
สุดท้ายเอาสรุปง่ายเลยนะมีเรื่องกันไม่พอใจกันกับชาวเกาหลี
แล้วชาวเกาหลีเนี่ยไม่ได้ขึ้นเบนซ์แต่ชาวเกาหลีไปขึ้นยาริส
แต่ฝั่งคนก่อเหตุเข้าใจว่าไปขึ้นเบนซ์เลย ตามไปแล้วไปก่อเหตุยิง ใช่
ในเบ้นเนี่ยในเบ้นเนี่ยจริงคือมีคนไทยกับคนจีนอยู่
ไม่มีคนเกาหลีอยู่เลย คือรถกระดันสีเหมือนกันแต่คนละยี่ห้อนะ
แต่คนก่อเหตุเข้าใจผิดกาดบอกแบบนี้เขาเข้าใจผิดพี่
แล้วงี้ใครซวยอะคนไทยกับคนจีนที่อยู่ในรถเบนซ์
สีดำไงซวยเพราะว่าต้องมารับเคราะห์แทนทั้งที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ตอนนี้ตำรวจตามตัวอยู่นะในเบนส์อายุ ยี่สิบเก้า ปี
แล้วตำรวจก็กดดันให้มามอบตัวด้วยเร่งกำชับพนักงานนะคะ
ว่าจะต้องเร่งออกหมายจับนี่แหละค่ะคือในเบนส์วัยยี่สิบเก้าปีค่ะ